ดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นการสู้ชีวิตของตายายผู้พิการทางสายตาค่ะ
ที่ขี่รถเลขขายน้ำหารายได้ประทังชีวิต
เรื่องราวของสองตายายเป็นอย่างไรไปดูค่ะ
สองตายายสู้ชีวิตจริงค่ะไม่หวั่นแม้ว่าตัวเองนั้นไม่มีความพร้อมทางร่างกาย
เห็นแบบนี้เรามีกำลังใจขึ้นมาทันทีแล้วก็อยากจะให้กำลังใจคุณตาคุณยายคู่นี้ด้วยนะคะ
คลิปของตายายเนี่ยผ่านตาไปบ้างเพราะว่าคลิปขายกาแฟของยายเนี่ยเป็นไวรัลมาก
หลายคนเห็นแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นนะ
เพราะว่าแม้คุณตาคุณยายอายุมากแล้วแล้วก็มีความบกพร่องทางสายตาก็ยังตั้งใจทำมาหากิน
คุณยายท่านนี้ชื่อว่าคุณยายกำไรโพเกิดอายุหกสิบปีค่ะ
คุณยายเนี่ยขายกาแฟโบราณมาแล้วกว่ายี่สิบปีนะ
ซึ่งคุณยายเนี่ยมีความบกพร่องมีความพิการทางสายตาทั้งสองข้าง
เนื่องจากเป็นโรคอีสุกอีใสแล้วลามเข้าตาตั้งแต่อายุห้าขวบ
คุณยายนะคุณยายต้องใช้ชีวิตในโลกมืดมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ส่วนคุณตาชื่อคุณตาบุญธรรมโรโตอายุหกสิบสี่ปี
คอยช่วยเป็นลูกมือตักน้ำแข็งใส่แก้วแล้วเทกาแฟให้คุณยายเพื่อส่งให้กับลูกค้า
คุณตาเองเนี่ยก็พิการขาข้างขวาลีบเป็นโปรลิโอนะคะ

แต่เหมือนคุณตาเนี่ยคอยเป็นสายตาเป็นคนคอยมองให้นะ
ถูกต้องนะคะก็ทำมาหากินช่วยกันแบบนี้
คุณตาอาจจะเดินไม่สะดวกแต่ก็สามารถขี่รถจักรยานพ่วงข้างได้

เอาอย่างนี้เราไปฟังเสียงคุณยายกำไรเล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยค่ะ

ก็รู้แล้วว่าโอ้รถอย่างนี้

ค่ะ วันได้มาเท่าไหร่อะยาย ก็ บาง

ก็ขายไม่ได้บางวันก็ได้ร้อยสองร้อย โอ้โห ก็เข้าใจนะบางวันขายไม่ได้มัน
ก็มีเหมือนกัน ใช่ค่ะแต่ว่าวันไหนที่มีลูกค้ามาอุดหนุนยายก็มีกำลังใจดังนั้นเราสามคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ
คุณตาคุณยายด้วยเช่นกันและใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวสระบุรีอุดหนุนคุณยายได้นะ
นะคะ คุณตาคุณยายเนี่ยขายน้ำอยู่ที่บริเวณสระน้ำตำบลพุกร่างอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ขายทุกวันเลย

ไปเดินสวนแถวนั้นไปชมวิวกินลมแถวนั้นครับ

โหจวดชื่นใจ
อร่อยยกโป้งให้เลย